คุณผู้ชมมาดูเรื่องราววุ่นในครอบครัวนี้หน่อย
เรื่องราวรักนองเลือดแต่มันจะอลละหมาดนิดนึง
ศักดินาแล้วก็ตัวละครมันเยอะนิดนึง
ผู้ชายคนหนึ่งต้องการภรรยาของลูกตัวเองมาเป็นเมียของตนเอง
เพราะลูกตัวเองเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
แต่เหตุผลที่ต้องการจะเอาเมียของลูกตัวเองมาเป็นเมีย
เพราะต้องการที่ดินทั้งหมดที่ลูกตัวเองทิ้งเอาไว้เป็นของตนเอง
ก็คือมันเป็นเรื่องของมรดกเนี่ยเหรอ?
แต่หลานเขยก็คือแฟนของหลานตัวเองเนี่ยมาขัดขวาง
เส้นทางความรักก็เลยเอาปืนไปยิงหลานเขยจนนองเลือดอยู่ในบ้านแบบนี้
มันก็เลยสลับซับซ้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อันนี้คนโดนยิงนอนเจ็บอยู่แบบนี้นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งครับในซอยแสนสุขตำบลห้วยแร้งที่อำเภอเมืองตราดคนเจ็บคือนายอิสราอายุสามสิบสามปีโดนปืนยิงเข้าที่
เลือดไหลนอนเจ็บอยู่ในบ้านนะฮะเลือดกระจัดกระจายทั่วบ้านเลย
คนก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยนำตัวคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
เพื่อเร่งทำแผลล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว

เป็นสวนสับปะรดแล้วก็มีบ้านอยู่ในสวนมีร่องรอยการต่อสู้
มีรอยเลือดหยดเต็มไปหมดแล้วก็มีปลอกกระสุนเก้ามมตก
อยู่พร้อมกับรองเท้าของผู้ก่อเหตุนะตำรวจก็เก็บทุกอย่าง
เป็นหลักฐานทีนี้ทีมข่าวไปคุยกับคนเจ็บอาการดีขึ้นแล้วนาย
อิสราบอกว่าเช้าของเมื่อวานเนี่ยคือวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยนะเขาเนี่ย
ขี่รถออกไปจะไปซื้อกาแฟกับภรรยาแต่ไปเจอนายโอมรสโอ
รถเนี่ยมีศักดิ์เป็นปู่ของภรรยาเขานะฮะโอมรถเนี่ยอายุห้า
ปีคืออายุไม่ได้เยอะหรอกนะแต่ว่ามีศักดิ์เป็นปู่
เพราะว่าเป็นพ่อของพ่อของภรรยาเขาก็เลยเป็นปู่ของเขา
แหละนะฮะยืนอยู่กลางสวนสับปะรดแล้วปู่เนี่ยเข้ามาหาเรื่องทั้ง
คู่มีเรื่องบาดหมางกันมานานแรมปีนะฮะทะเลาะกันล่าสุด
ไปเจอกันก็เถียงกันไม่พอใจกันสุดท้ายปู่เดินกลับไปที่
บ้านเอาปืนมากระหน่ำยิงอย่างที่บอกยิงจนหมดแม็กซ์อะครับ
นะฮะหมดแม็กซ์ปุ๊บบรรจุกระสุนใหม่เข้าไปอีกแล้วก็ยิงนาย
อิสราโดนที่ขาแล้วก็นอนเจ็บอยู่แบบนี้ก่อนที่ปู่จะหลบหนี
ไปนะฮะสุดท้ายเนี่ยตัวเองก็กลับมาที่บ้านต้องมาอยู่ใน
ห้องน้ำเพราะอะไรกลัวปู่จะมายิงซ้ำนอนเจ็บอยู่แบบนี้
ครับอ้าวทีนี้ภรรยาของคนเจ็บซึ่งเป็นหลานของคนยิงนั่น
แหละ นะชื่อว่าสิริยารักษ์บอกว่าปมเหตุนะนะคุณตำรวจคุณนัก
ข่าวมันมีความบาดหมางกันเพราะอะไรหลังจากที่พ่อหนูเสีย
ชีวิตเนี่ยปู่เนี่ยมาจีบแม่หนู ก็คือเป็นสะพ้ายของปู่ถูก
ได้ไงอะ เออปู่มาจีบแม่หนูแต่หนูกับแฟนหนูก็ต้องขัด
ขวางสิจะมาจีบกันมันไม่ถูกไม่ต้องอยู่แล้วแล้วปู่จะมา
จีบแม่ตัวเองทำให้ปู่ไม่ชอบหน้าแล้วก็บาดหมางกันมาปีสองปี
แล้วนะฮะหลังจากนั้นก็มีความขัดแย้งเรื่องของปมที่ดินมันเป็นที่
สอบประกอบที่ครอบครองต่อจากพ่อเขาพ่อเขาตายใช่ไหมลูก
เขาก็ครอบครองทำสวนสับปะรดกันไปเพราะพ่อเนี่ยยกให้ทั้งหมดสามสิบไร่
แต่ปู่เนี่ยเหตุผลที่พยายามจะมาจีบแม่หนูเนี่ยเพราะอะไร
ถ้าเกิดว่าได้แม่หนูเป็นภรรยาเขาปู่ก็จะได้ที่ดินสามสิบไร่
ไปครอบครองทั้งหมดไง อ่า ทำให้หนูกับสามีก็ไม่ยอมสิเพราะมันมันเป็น อ๋ อ
ที่ของพ่อหนูแล้วจริงแล้วแม่เองก็ไม่เล่นด้วยคือจะ
ไปเป็นเมียของพ่อของสามีตัวเองได้ยังไงถูกไหม เออมันก็ไม่ได้ก็ทำ เออมันมันก็จะ
ตอนพ่อหนูเสียได้แค่สองวันเองปงได้สองวันมามาจีบแม่หนู
แล้วทีนี้แม่หนูไม่เล่นด้วย ไม่เล่นด้วย
ด้วยความที่ว่าแล้วเขาก็เอาไปพูดข้างนอกว่าเออ
แม่มึงแล้วนะอ่าแม่มึงแล้วอย่างนี้ทำให้แม่หนูเสียหาย
ด้วยความที่เป็นลูกก็บันดาลโทษะมีปากเสียงกันมาตลอด
ใช่ค่ะมีหลายๆเรื่องพี่มันหลายๆเรื่องทั้งเรื่องที่ดิน
เรื่องแม่ประเด็นหลักจะมาจากเรื่องแม่ค่ะ อย่างที่ผู้หญิงคนนี้บอกว่า
ประเด็นหลักมาจากเรื่องแม่ไปฟังแม่เขาพูดหน่อย
แม่คือคนที่ปู่มาจีบนั่นแหละนะฮะคุณอังคณาอายุสี่สิบสามบอกว่า
โอ้โหจริงเนี่ยนะตอนนั้นล้างจานอยู่นะ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองสามนัดวิ่งออกไปดูโอ้โห
ลูกเขยวิ่งมาเลือดเต็มขาเลยก็เลยไปบอกว่าไปหลบในห้องน้ำก่อน
ล็อกประตูไว้เพราะเกรงว่าเดี๋ยวอีกคนที่ก่อเหตุเนี่ยจะตามมายิงไงนะฮะ
ส่วนปมเหตุเนี่ยเธอบอกว่าคือหลังสามีฉันเสียชีวิตไปสองปีแหละ
บ้านกับที่ดินมันก็ต้องตกเป็นของลูกถูกต้องแล้วใช่ไหม

ก็เลยมีการปะทะคารมกันเรื่อยมา สองสาม ปีนี้
ก็เลยเป็นประเด็นนี้แต่ว่าไม่ขอพูดเรื่องที่ฝ่ายนั้นมาอ้างว่า
เธอไปมีอะไรแล้วจะมาจงมาจีบอันนี้ไม่เกี่ยวข้องไม่ขอพูดถึงแล้วกัน
ล่าสุดเนี่ยผู้ก่อเหตุชื่อว่านายโอรสเนี่ยเดินทางเข้ามามอบตัวแล้วนะครับ นะฮะนี่ฮะ ค่ะ
เดินทางมามอบตัวแล้วพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
อ้างแบบนี้ว่าก็คนเจ็บมาพานมาหาเรื่องก่อนก็เลยมีปากเสียงกัน
ก็เลยวิ่งไปเอาปืนมายิงนัดแรกยิงลงพื้นแต่กระสุนฉลับไปโดนขาเขา
ตั้งใจยิงลงพื้นหลังจากนั้นก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้าขู่ไปสามนัด
ไม่ได้มีเจตนาจะยิงให้ตายถึงขั้นเอาชีวิตกันนะ
แต่เบื้องต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาพยายามฆ่า
แล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
เดี๋ยวจะมีการสอบปากคำแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
แต่เท็จจริงอย่างไรคุณจะไปเอาเมียของลูกตัวเอง

อันนั้นก็ว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายแล้วกัน
ฟังแล้วก็เหนื่อยเนอะ ถ้าไม่ใช่คุณเล่าก็ไม่เข้าใจนะเนี่ยฉันก็งงอยู่ เอออลเวงไปหมดเลย
มันมีความเป็นญาติกันหลายแบบศักดินามาก
เอาง่ายมันเป็นเรื่องในครอบครัวทางแท้จริงเลยอันนี้นะคะ ใช่ครับ ใช่ครับ